ท่านผู้ชมครับจุดเกิดเหตุเนี่ยเดี๋ยวดูกันหน่อยนะฮะ
แม่น้ำเจ้าพระยาจุดเกิดเหตุจุดที่คุณแตงโมตกจากเรือลงไปนะครับ
คือเริ่มจากจุดแรกที่เดินทางกันเนี่ยเรือของคุณแตงโมที่มากับเพื่อนเนี่ยนะฮะ
เรือลำที่คุณแตงโมกับเพื่อนนั่งออกมาเนี่ย
ออกจากท่าเรือสิบเจ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้มุ่งหน้านะครับลักษณะล่องขึ้นไปนะครับ
จากบางศรีเมืองนนทบุรีเนี่ยขึ้นไปทางด้านบนของแผนที่นะครับ
เพื่อไปทานอาหารที่ร้านอาหารริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ตำบลกระแชงอำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานีร้านบ้านตานิด

นี่ฮะก็ถือว่าขับเรือไปไกลพอสมควร
เพราะว่าห่างจากจุดท่าเรือที่ออกมาเนี่ยยี่สิบห้ากิโลเมตร
จากนั้นเรือของคุณแตงโมและเพื่อนนะครับที่ทานอาหารอยู่สักสองชั่วโมง
แล้วล่องลงมานะครับมาที่ ไอคอนสยามท่าเรือเอเชียทิก
แขวงวัดพญาไกรเขตบางคอแหลมกรุงเทพ
จุดนั้นคือไปดูไฟไปถ่ายรูปนะฮะจะประมาณสองทุ่ม
รวมระยะทางจากร้านอาหารบ้านตานิดมาที่จุดนี้เนี่ย สี่สิบเจ็ดกิโลเมตรครึ่ง

ช่วงขากลับนี่แหละท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
มันมีจังหวะเรือที่แล่นผ่านท่าเรือพิบูลสงคราม
หนึ่งในพื้นที่ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดนทบุรี
อยู่แถวแถวสะพานพระรามเจ็ดนะฮะอยู่ฝั่งขวาของแม่น้ำนะครับ
จุดนี้นี่แหละที่คุณแตงโมเนี่ยหายไปจากเรือ
แล้วเพื่อนมาเห็นเอ้าหายไปไหน คาดว่าพลัดตกเรือไปแล้ว
เหลือระยะทางอีกสี่กิโลเมตรกว่า
ตอนนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ
คุณปอที่เป็นเจ้าของเรือแล้วก็ขับเรือเองด้วย
ตอนนั้นก็พยายามวนเรือหาแล้วก็โทรศัพท์ไปหาผู้ดูแลเรือ
บอกมีคนตกน้ำจากนั้นก็มีการหากันตลอดทั้งคืน
และทั้งวันวันนี้เน้นค้นหาตามเส้นทางน้ำไหล
คาดว่าไหลไปทางพื้นที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนทบุรีนะครับ
ก็คือย้อนเส้นทางผ่านท่าเรือพิบูลสงครามที่อยู่ใต้สะพานพระรามห้า
จะเป็นจุดท่าเรือพิบูลสงครามสองไปทางท่าน้ำฝั่งทางท่าน้ำนนทบุรี
นี่นะฮะลักษณะน้ำน่าจะไหลไปทางนั้น ก็เลยหามุ่งไปทางนั้นนะครับ ค่ะ ค่ะ